เป็นไม้เบื่อไม้เมากับสองสามีภรรยาข้างบ้านมานาน

เข้าไปในบ้านเขาไปขโมยของเขา

สามีภรรยาที่เป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยเสียชีวิตทั้งคู่

ครับนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บริเวณไร่อ้อยริมถนนสายบ้านมอนเหนือบ้านฝายหิน นะฮะอยู่ที่ตำบลนนม่วงอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะบ่ายเมื่อวาน ก็ไปพบร่องรอยการถูกเผาไร่เป็นบริเวณกว้างแล้วก็ไปพบศพนางสมหมายชินรามอายุหกสิบเก้าปีมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่เบ้าตาซ้าย แล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็ขามีรอยไฟไหม้ด้วย ห่างไปก็ไปพบศพของนายสมัยชำนิอายุหกสิบเก้าปีซึ่ง
เป็นสามีมีบาดแผลถูกปืนยิงที่เข้าที่ไหล่ขวาแล้วก็ลำคอก็เสียชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นตำรวจเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ใกล้เคียงไปพบนายบุญเสงทาสมอายุเจ็ดสิบแปดปีอยู่ในกระท่อม แน่นอนในกระท่อมไปตรวจสอบพบปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกนะฮะแล้วก็ต้องคุมตัวในเสงเนี่ยไปสอบปากคำ เข็นสอบไปสอบมาสองชั่วโมงกระทั่งในเสงสารภาพอะผมเป็นคนยิงเองแหละครับ ก็มีเรื่องบาดหมางกับผู้ตายทั้งสองคนมานาน
แล้วเชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยเขาเชื่ออย่างนี้นะ ทั้งคู่เนี่ยแอบเข้าไปในบ้านเขาไปขโมยข้าวของเขาก็เลยเป็นไม้เบื่อไม้เมาทะเลาะมีปากเสียงกันเรื่อยมา ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ นางสมหมายผู้ตายก็ไปด่าทอเขาก็เลยโมโหคว้าปืนออกมายิงนายนางสมหมายก่อน ระหว่างนั้นสามีนายสมัยวิ่งเข้ามาหามาช่วยก็ถูอืม กยิงอีกเป็นเสียชีวิตเลยทั้งคู่ นะส่วนที่มีคนคิดว่าเขาเนี่ยไปเผาไร่อ้อยเพื่ออำพรางคดีนั้นไม่เป็นความจริง นะครับเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหานายบุญเสงฐาน